สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ในช่วงใกล้สิ้นเดือนแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ถึงสัมอากาศเย็นๆนะคะ ในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะส่วนพี่น้องภาคใต้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ
เพราะว่าในช่วงใกล้สิ้นเดือนนะคะจะมีพายุพัดเข้าปกคลุมทำให้ต้องเผชิญกับฝนตกหนักเป็นเวลาสองวันค่ะ
สภาพอากาศนะคะภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะคะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยค่ะร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศา
ขณะที่ฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะภาคใต้ตอนบนถึงตอนล่างจะมีฝนเยอะหน่อยค่ะคุณผู้ชมคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะไปชมภาพของพายุหมุนในอ่าวค่ะคุณผู้ชม